มาดูนักแสดงหนุ่มรูปหล่ออย่างแอมพีรวัตรกันบ้างค่ะ
คราวนี้เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนคำนำหน้าแล้วล่ะ
เพราะว่ากำลังจะมีคำว่าว่าที่คุณพ่อตามมาอยู่ข้างหน้านั่นเอง
เพราะว่าภรรยาสาวตอนนี้ตั้งคันได้หกเดือนแล้วนั่นเอง
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามีอาการที่น่ากังวลด้วย
ส่วนจะเป็นอะไรติดตามพร้อมกันเลยจ้ะ
นี่แหละค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มแอมพีรวัตรตอนนี้
ภรรยาสาวคนสวยตั้งคันลูกชายได้หกเดือนเสร็จแล้วนะคะ
เจ้าตัวก็ออกมาอัปเดตค่ะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ภรรยาเองมีอาการเลือดออกพาไปหาหมอค่ะ
แต่พอเช็คแล้วเออโล่งใจไปหน่อยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
ส่วนตอนนี้เองทางครอบครัวก็เตรียมชื่อเอาไว้ให้หลานตัวน้อยแล้วล่ะ
แต่ยังขออุบเอาไว้ก่อนเป็นความลับนะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังหกเดือนอยู่เลยใช่ไหมรอน้องคลอดก่อน
แต่ที่ดูจะไม่รับก็คงจะเป็นเรื่องของการเตรียมข้าวเตรียมของเครื่องใช้ให้เจ้าตัวเล็กนี่แหละค่ะ
ว่าที่คุณพ่อเขาออกตัวเลยว่าตอนนี้โอ้โหแทบจะไม่มีที่วางแล้วของเต็มบ้านไปหมดค่ะ

ครับเผลอมากเลยเต็มไปหมดเลยครับ
มีวันก่อนเลือดไหล เลือดไหลมานิดนึง
ผมก็ตกใจเลยนึกว่าคลอดแล้วผมโทรวุ่นวายเลย
โทรประมาณตอนสี่ทุ่มกว่าประมาณนั้นนะครับ
รีบขับรถไปโรงพยาบาลสรุปก็คุณหมอหาสาเหตุแล้วบอกไม่เจอ
แต่ว่าหมอคิดว่าน่าจะประมาณว่าเป็นเส้นเลือดฝอยอะไรแตกอะไรอย่างนี้ครับ
จริงอยู่ในภาวะค่อนข้างเสี่ยงแล้วเขาไม่ค่อยเดินทางในช่วงนี้
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะกระทันหันเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้

เดี๋ยวก่อนนะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ชื่อที่ผมตั้งไว้นะครับก็ต้องรอดูวันคลอดอีก
เพราะว่าตามหลักเนี่ยวันคลอดเขาก็จะคิดว่าเฮ้ยต้องเป็นเวลานี้ห้ามใช้ตัวอักษรนี้

ไม่แน่นะพอคลอดออกมาอาจจะกลายเป็นซุปตาตัวน้อยประดับวงการบันเทิงก็เป็นได้นะคะคุณผู้ชม